เล่นจนเป็นเรื่องนะคะเมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนอายุสักประมาณ สิบห้าสิบหก ปีนะคะ
คุณผู้ชมเขาแบบโอ้โหมีการใช้มีดดาบซามูไร มีดดาบซามูไรค่ะ ครับ
คุณผู้ชมมาฟันกันคือที่บอกว่าเล่นจนเป็นเรื่องคือทั้งหมดเนี่ย
กลุ่มคนก่อเหตุผู้บาดเจ็บเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น ครับ
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันแล้วก็มีการพูดคุยรู้จักกันทั้งคู่นะคะ
ทั้งแบบฝั่งคนก่อเหตุผู้บาดเจ็บรู้จักกันหมดเลย
อายุเนี่ยแบบโอ้โหยังน้อยอยู่เลยสิบสามปีสิบห้าปีเท่านั้น
ปรากฏว่าเล่นกันไปเล่นกันมาก็บาดเจ็บกันไปมาในในวงสนทนานะคะ
สุดท้ายก็มีการท้าทายกันจนกระทั่งเป็นเรื่องแบบนี้จากเลื่อนเล่นเรื่องเล่นเล่น
ก็บานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อตอนตีสามที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจสภสำรงใต้ได้รับแจ้งก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที
เห็นบอกว่ามีการแจ้งว่ามีคนเจ็บถูกฟันบริเวณด้านหน้าวัดบางย่าแพรก
ของพระประแดงสมุทรปราการทีนี้ไปตรวจสอบค่ะ
คุณผู้ชมคนเจ็บเนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุสิบสามปีเท่านั้น
เขามีบาดแผลถูกฟันที่ขาซ้ายสองแผล กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะเดี๋ยวจะมีอาวุธเขาด้วย
มีดดาบสมุไรเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ยค่ะ
ที่ตำรวจยึดมาได้นี่คือของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุยาวสักประมาณ
โอ้โหเด็กสมัยนี้พกมีดดาบสมุไรติดตัวแล้วเหรอ
ทีนี้เบื้องต้นนะคะจากการสอบถามวัยรุ่นในจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุมือฟันเนี่ยเป็นเยาวชนเหมือนกัน
อายุสิบห้าปีเป็นรุ่นพี่กันนั่นแหละค่ะ
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดก็เหมือนกับรวมกลุ่มกัน
นั่งเล่นกันอยู่บริเวณถนนเรียบด่วน
สักพักนึงเนี่ยนะคะปรากฏว่าต่างฝ่าย
เด็กสิบห้าเด็กสิบสามปีพกมีดดาบสมุไร
ไปนั่งคุยกันคุยกันไปคุยกันมา
ก็มีการใช้มีดมาแบบโอ้ไล่ฟันกันเล่นตามภาษาวัยรุ่นแต่สุดท้ายจู่ๆเหมือนกับคนเจ็บตะโกนท้าทายว่ามึงฟันดิมึงฟันดิ มึง ฟัน ดิ เรียบร้อยค่ะฟัน อืมอ๋อ ท้ากันแบบ นี้ ก็เลยฟันเลย ครับ
กันเลยนะคะ คนก่อเหตุก็มีการใช้มีดดาบซามูไรนี่แหละฟันเข้าที่ขาข้างซ้ายของคนเจ็บไปหนึ่งครั้ง แต่ตอนแรกเหมือนกับฟันไม่เข้า คนเจ็บยังไม่หยุดนะคะ พอฟันไม่เข้า คนเจ็บก็พูดสวนกลับไปว่า เอ้า กูไม่รู้สึกอะไรเลย กูไม่รู้สึกอะไรเลยเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุก็ใช้มีดฟันอีกไม่ยั้งเลยสองครั้ง จนเลือดอาอืม บนะคะ จนต้องหามส่งโรงพยาบาลแบบนี้
ฟันเล่นกลายเป็นแบบได้เลือดจริง
ทีนี้พอเห็นเพื่อนเลือดตกยางออกแบบนี้
เหมือนกับตัดสินใจแจ้งเจ้าที่ตำรวจเข้ามา
อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจะเป็นเยาวชน
หลังทำผิดแบบนี้ตำรวจก็มีการคุมตัว

เพื่อทำประวัติก่อนจะมีการประสานผู้ปกครองให้มารับตัว
อย่างไรก็ตามเรื่องของขดงคดี
การทำผิดก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แม้ว่าผู้ปกครองไม่ติดใจเอาความก็ตามแต่
ส่วนคนเจ็บตอนนี้นะคะก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ฝากผู้ปกครองดูแลหน่อยนะคะ